วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร เป็นวัดประจำพระราชวังดุสิต
เนื่องจากพระอุโบสถและพระระเบียงถูกประดับตกแต่งด้วยหินอ่อนที่ดีที่สุดจากอิตาลี
ผสมผสานความงดงามตามแบบสถาปัตยกรรมไทยโบราณ
จึงทำให้วัดแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสนใจเข้าชมและมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นจำนวนมาก
สำหรับใครที่จะออกจากบ้านมาทำบุญตักบาทคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยยังคงมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
และก็คาดการณ์ว่าจะเย็นลงไปได้อีกประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสต่อไปจนถึงวันที่ สาม มกราคมครับ
สำหรับตามยอดดอยนั้นมีโอกาสที่จะเกิดน้ำค้างแข็งบางพื้นที่นะครับ
สำหรับชาวใต้ตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกกลุ่มอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น
ส่งผลให้บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม มกราคม
โดยภาคเหนือเช้านี้อากาศเย็นในตอนเช้า
อุณหภูมิคาดการณ์ว่าจะลดต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียต
ตามยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงครับ อุณหภูมิยังลดได้อีกประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศา สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศา สำหรับตามยอดภูอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศา

อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ

สูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบสาม องศา
ตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง
อุณหภูมิสามารถที่จะลดลงไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียตครับ
สูงสุดวันนี้ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นบางส่วน

อยู่แถวบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานาราธิวาส

สูงสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียต

เฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่ ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสอง องศา สูงสุดวันนี้ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าครับ
อุณหภูมิยังลดต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
และสำหรับวันนี้ใครที่จะออกมาทำบุญตักบาทที่วัดเบนจมบพิษ
นั่นก็คือบริเวณที่เรียกว่าระเบียงคด
บริเวณดังกล่าวนั้นเป็นบริเวณที่มีการจัดแสดงพระพุทธรูปปางต่าง
ยุคทุกสมัยทั้งของไทยและของต่างชาติ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มาสการะและชมความสวยงาม
ดุสิตวนารามที่นำมาให้กับทุกท่านได้
เติมเต็มความสุขกันในเช้าวันนี้
เช้าวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ

เพื่อนำความร่มเย็นเป็นสุขมาแก่ชีวิต
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นี้
ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่สาธุชนคนไทยทุกๆท่าน
ก็ขอให้ท่านทั้งหลายใช้ชีวิตแบบมีสติ
ให้รู้จักคิด ก่อนพูดก่อนทำ
และคิดได้ในขณะที่พูดที่ทำ
เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นในเมื่อทำไปแล้วทำคืนไม่ได้
คนเราถ้ารู้จักคิดชีวิตก็อยู่ได้
สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยพรให้สาธุชนทั้งหลาย
จงประสบแต่ความสุขความเจริญ

เพื่อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน

มีความสุขกายสุขใจ
มีภาระมีกำลังกายกำลังใจ

ขอเจริญพร